ปรากฏว่าตัวเงินตัวทองมาให้โชคถึงบ้าน

ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด ถนนปิยานนท์พงศ์

เข้าไปจับตัวเงินตัวทองยาวสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรตัวใหญ่เหมือนกัน

หลังจากที่มันบุกเข้าไปในบ้านของนายวีรพล พุทธคุณบริสุทธิ์อายุ เจ็ดสิบหก ปี
เจ้าของบ้านนะครับก็คือคุณปู่วิริยพลเล่าให้ฟัง
บอกว่าทำอาหารอยู่ในครัวเพลิน
จู่ก็มีตัวเงินตัวทองพุ่งชนประตูแล้ววิ่งเข้ามาในครัวเลย
ตัวคุณปู่เองก็ตกใจสะดุ้งกระโดดหนีสุดตัวเหมือนกัน
เจ้าตัวเงินตัวทองก็ตกใจเหมือนกันวิ่งหนีไปแอบอยู่ใต้บันไดนะครับ
โดยตัวเงินตัวทองพยายามหาทางหนีออกจากบ้านแต่ก็ออกไม่ได้
คุณปู่วีรพลก็แจ้งให้หน่วยกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานมาจับตัวไป
ใช้เวลาแค่สิบนาทีแล้วครับก็จับตัวได้แล้วเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ